จากกลุ่มเดิมทะลุฟ้าไปอีกหนึ่งกลุ่มนะคะกลุ่มแดงก้าวหน้า
วันนี้เขานัดรวมตัวกันคือการรวมตัวเนี่ยคือเริ่มแถวรังสิต
หลังจากนั้นเขาจะเริ่มขบวนนะคะเดินมาเรื่อยมาจนถึงกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศกันเลยนะคะจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
คุณคารินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาจากย่านรังสิตค่ะ

เรียกได้ว่าเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับกลุ่มแดงก้าวหน้า
ที่วันนี้ครับนำโดยนายไบร์ทชินวัตรหรือนายชินวัตรจันทร์กระจ่างนะครับ
ซึ่งได้ประกาศเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผ่านรถขยายเสียง
ที่กำลังจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณ
วินรถประจำทางย่านรังสิตนะครับ
ว่าในวันนี้เป้าหมายเดิมนะครับ
คือจะมุ่งหน้าไปยังกรมทหารราบที่สิบเอ็ด

ว่าจะเป็นการนัดรวมตัวกันอีกครั้ง
โดยเคลื่อนขบวนไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ
โดยมีเป้าหมายที่จะไปพบกับนายศิระเจนจาคะ
สสของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
โดยจะไปอ่านข้อเรียกร้องที่เคยประกาศออกไว้ก่อนหน้านี้
ทั้งข้อเรียกร้องที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งนะครับ
และยังมีข้อเรียกร้องในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
โดยจะไปยืนปักหลักปราศัยบริเวณหน้าศูนย์ราชการ
ซึ่งเป็นตรงฝั่งตรงข้ามกับบ้านของนายศิระเจนจาคะนะครับ
โดยจะเป็นการบอกผ่านและส่งสัญญาณไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า
ขบวนรถเครื่องขยายเสียงที่มีนายชินวัตรจันกระจ่าง

ได้เริ่มเคลื่อนขบวนผ่านขึ้นไปและจะไปขึ้นสะพานต่างระดับ
ตรงบริเวณห้างสรรพสินค้าโลตัสนะครับ
และจะมุ่งหน้าใช้ถนนเส้นวิภาวดีรังสิตนะครับ
มุ่งหน้าไปยังศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะทันทีนะครับ
โดยภายในขบวนนะครับยังมีแกนนำคนอื่นอีก
และจะเป็นการนัดรวมตัวอีกครั้งที่บริเวณหน้าศูนย์ราชการนะครับ
ซึ่งบรรยากาศบริเวณวินรถตู้รังสิตในตอนนี้นะครับ
ก็มีกำลังตำรวจส่วนหนึ่งนะครับที่มาคอยยืนสังเกตการณ์
และอำนวยความสะดวกในการจัดการชุมนุมในวันนี้นะครับ
โดยก็มีการประกาศอ่าน พระราชกำหนด พรกฉุกเฉินนะครับ
รวมถึงพรบควบคุมโรคติดต่อนะครับ
ซึ่งมีช่วงหนึ่งนะครับที่นายไบท์ชินวัฒน์นะครับ
ได้ ปราศัยถึงเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับมีตำรวจควบคุมฝุงชนหนึ่งนายนะครับ

ได้ย้ำว่าตลอดการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง
หรือกลุ่มราศดรต่างๆที่ผ่านมานะครับ
ยังไม่เคยมี ผู้ชุมนุมนะครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับขบวนก็ได้เคลื่อนไป
มุ่งหน้าไปทางฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตแล้วนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็จะไปเกาะติดบรรยากาศบริเวณศูนย์ราชการนะครับ
โดยคาดว่านายศิระเจนจาคะก็อาจจะออกมาพบ
พูดคุยเจรจากับแกนนำด้วยครับ

หากมีความเคลื่อนไหวก็จะรายงานเข้าไปภายในห้องส่งอีกครั้งนะครับ ขอบคุณ
คุณคารินด้วยนะคะนั่นคือสองจุดที่ทีมข่าวของเราปักหลักนะคะก็คือกลุ่มเดินทะลุฟ้าตอนนี้เดินถึงหลักสี่แล้วนะคะจุดหมายปลายทางก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนแล้วเขาจะมีกิจกรรมกันด้วยส่วนจุดล่าสุดที่รายงานไปเป็นกลุ่มแดงก้าวหน้าตอนนี้รวมตัวกันที่รังสิตค่ะ
และจะมีการเคลื่อนขบวนกันต่อเนี่ยนะคะ